เหมือนกันเพราะอะไรล่ะมีผู้ปกครองเขาไปแจ้งแหละ
เขาบอกว่าเนี่ยคือลูกหลานชอบมานั่งอยู่ที่ร้านนี้
ลักษณะเปิดเป็นอาคารพาณิชย์แต่เดี๋ยวจะพาคุณเข้าไปดูภายใน
มีโต๊ะมีอะไรด้วยเหมือนคาเฟ่เหมือนร้านอาหาร ใช่มีแบบโอ้โหโต๊ะจัดวางเรียงเลยนะคะ
แล้วก็มีเพลงด้วยและเดี๋ยวจะเห็นนะเมื่อกี้ที่โต๊ะนะ
ตอนเข้าไปจุดแรกมีวัยรุ่นนั่งอยู่ใช่ไหม
แล้วก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นเขาเรียกเหมือนกระบอกอะกระบอกน้ำเป็นกะลอนกะลอนเลย
แม่ทำอะไรอะน้ำกระท่อมคุณคิงนี่นี่นี่อันนี้

คุณจะซื้อแบบกลับบ้านหรือคุณจะดื่มทานที่นี่ก็ได้
แต่คุณผู้ชมคะฟังนะคะผิดกฎหมายนะคะการต้มน้ำกระท่อมขายในเชิงพาณิชย์ค่ะ
ฝ่ายปกครองของเมืองมหาสารคามค่ะร่วมกับตำรวจสภ.เมืองมหาสารคาม
ก็ไปตรวจค้นที่ร้านนั่งดื่มแห่งหนึ่งกลางเมืองเลยค่ะ
มีผู้ปกครองอย่างที่บอกแล้วร้องเรียนมานี่เมนูของเขาค่ะคุณคิง
แล้วมีราคาบอกเป็นละเอียดยิบเลยกับแกล้มก็มานะจ๊ะ
ร้านนี้อย่างที่บอกเป็นอาคารพาณิชย์ค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดประตูเข้าไป
เจออยู่สามโต๊ะมีวัยรุ่นอยู่เจ็ดคน
เยาวชนอีกหนึ่งอีกต่างหากค่ะ

บรรจุน้ำกระท่อมต้มแล้วค่ะว่างอยู่ทุกโต๊ะเลย

ไม่ว่าจะเป็นบินเงินสดบันทึกรายการ

เปิดเนี่ยไอ้ถังน้ำแข็งออกมาโอ้โหน้ำกระท่อมต้มแล้วเนี่ย

แล้วก็ยังมียาแก้ไอเด็กยี่ห้อหนึ่ง
และใบกระท่อมสดอีกต่างหาก
ทางด้านของหญิงสาวรายหนึ่งชื่อสิริมณีกร ครับ
เที่ยงธรรมอายุ ยี่สิบสี่ ปี เธอเป็นชาวโคราช
เธอออกมายอมรับบอกเป็นเจ้าของร้านเอง
แล้วก็บอกว่ายอมรับเลยลักลอบต้มน้ำกระท่อมขายค่ะ

ถ้าเกิดเอากลับบ้านขายเป็นขวดขวดละหนึ่งร้อยบาท
แต่ถ้าลูกค้าคนไหนต้องการดื่มน้ำกระท่อม

อึนเดี๋ยวผสมยาแก้ไอเด็กเข้าไปให้
เรียกว่าสี่คูณร้อยเหมือนของคุณไงเมื่อสักครู่
นี่ไงค่ะ แล้วก็เลยกลายเป็นมาถูกจับแบบนี้ฟังเสียงค่ะ

สรุปแล้วเนี่ยไม่ได้นะคุณผู้ชมผิดกฎหมายนะ
ตั้งแต่ทางหน้าเข้าร้านเห็นเลยชัดเจน

กว่าสิบแปดปีบ้างในร้านก็มีเนี่ยอันนี้ตรงเนี้ยค่ะ
แต่ปรากฏมีเยาวชนอยู่ในร้านแล้วบอกด้วยนะว่าห้ามชุดนักเรียนนักศึกษา
เข้าอ๋อเขาไม่ได้เข้าอะค่ะแต่ว่าเขาใส่ชุดอื่นนะคะ
ปกติเข้าไปนั่งมีเนี่ยใบเอาชี้แจงไว้เป็นใบแปะไว้ที่เสากระท่อมข้อเท็จจริง
อะไรจริงอะไรเท็จแต่จริงไอ้ที่เขาบอกจริงอะมันผิดนะคะ
เอาคุณผู้ชมขอดูในเชิงข้อกฎหมายหน่อยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าการต้มน้ำใบกระท่อมขายในเชิงพาณิชย์
ขวัญย้ำขวัญบอกแล้วว่าผิด คุณผู้ชมลองดูนะ ว่าอันไหนถูก อันไหนผิด อันไหนขายได้นี่เลย
ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นพวกปลูกซื้อขายครอบครองต้นกระท่อมอันนี้ทำได้
ขายใบสดกิ่งก้านลำต้นเมล็ดกระท่อมได้ค่ะ แต่ถ้าต้มน้ำกระท่อม
คือถ้าคุณกินกันเองหรือทานกันในครอบครัวอันนี้ได้นะ
แต่ถ้าขายเชิงพาณิชย์ไม่ได้ค่ะและมีความผิดนะคะ
อาจจะถึงขั้นติดคุกถึง สอง ปีค่ะ และปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทค่ะ